เดี๋ยวฉันจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันก่อน
ที่แรกที่จะพาไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจกันก่อนนะครับ

แล้วก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง

ไปกันเลยขับรถไปที่สะพาน
ไม้ไผ่บ้านเตยตำบลกระเบื้องใหญ่
ตอนนี้ที่นี่เริ่มกลายเป็นเทรนด์ท่องเที่ยวฮอตฮิตไปแล้ว
เพราะว่านอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ถ่ายรูปสวยกับสะพานไม้ไผ่กลางทุ่งนาแบบนี้แล้วนะ
ยังได้เรียนรู้เรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนอีกด้วย
สะพานไม้ไผ่แห่งนี้นะคะตั้งอยู่บริเวณกลางทุ่งนา
ของศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเตย
เป็นสะพานไม้ไผ่ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านเตย
ที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ
โดยได้ร่วมกันจัดสร้างสะพานไม้ไผ่ที่มีลักษณะทอดยาวลงไปกลางทุ่งนาแบบนี้นะ
ระยะทางประมาณสี่ร้อยเมตรค่ะคุณผู้ชม
จากเดิมเนี่ยสามร้อยเมตรเขาต่อเติมเพิ่มออกไปอีกร้อยเมตรเลยนะ
เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่แวะเวียนมาชมบรรยากาศก็จะได้เห็นทุ่งข้าวสีเขียวที่สวยงามแบบที่เห็นอยู่ช่วงนี้
ช่วงนี้คือทุ่งข้าวเป็นสีเขียวขจีอยู่เห็นไหมคุณ
สวยงามมากนะคะถ้าช่วงแบบว่าเก็บเกี่ยวก็จะเป็นสีเหลืองทองก็จะได้อีกหนึ่งบรรยากาศไงสวยงาม มากๆเลย ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะแวะไปเที่ยวสะพานไม้ไผ่แห่งนี้นะคะแนะนำว่าให้มาช่วงเช้าตรู่เช้าเช้าสายๆหรือช่วงเย็น
เพราะว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่แสงสวยมาก แสงแดดมันจะแบบกำลังแบบว่าพระอาทิตย์แบบขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกพอดี ครับ
เทศกาลเข้าพรรษาที่ใกล้จะถึงนี้
เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
ในพื้นที่ให้มันคึกคักมากยิ่งขึ้น
ใครที่อยากจะไปถ่ายรูปเช็คอินชิลเก๋
วดรูปสวยลงบนโซเชียลนะคะ
สถานที่นี้เป็นอีกหนึ่งที่ที่อยากจะแนะนำให้ไปเที่ยวกัน
สะพานไม้ไผ่บ้านเตยตำบลกระเบื้องใหญ่
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา

ถูกต้องแล้วเห็นไหมเป็นทุ่งนาที่แบบเขียวขจี

เราสามารถไปยืนนะบนกระท่อมอย่างนี้

เวลาใส่เสื้อผ้าสีสวยไปถ่ายรูปอย่างนี้

มีรูปลงโซเชียลสวยเก๋
แล้วก็เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

ใช่ นี่นอนชิวนะเช็คอิน
นอนเช็คอินตอนนี้ฉันอยู่ที่สะพานไม้ไผ่บ้านเตย

ทางอำเภอพิมายเขาก็จะจัดเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นฮอตฮิต

ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะที่จะมาเที่ยวกัน
แล้วมาดูสักครู่นี้หลายมุมนะ